แน่นอนการเลือกตั้งในทุกครั้งก็จะมีสีสันมาฝาก
เป็นการผ่อนคลายและการเรื่องของความเครียดทางด้านการเมือง
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลนี่นะร้อนระอุจริง
คุณผู้ชมไปดูได้ในทวิตเตอร์
โอ้โห คุณผู้ชมก็ร้อนละอุ ใจเย็นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะจะดีขึ้นจะผ่านไปแล้วก็จะมีคำตอบ อืม รอคำชี้แจงก่อน เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเตรียมเตรียมข้อสงสัยเอาไว้ถามเรียบร้อยแล้วล่ะ หลายคนกังขาว่าเครื่องคิดเลขไม่ ใช่ใช่
แล้วโทรศัพท์มือถือแบตหมดหรืออย่างไรท่านยืมของผมไหม
เป็นกรกตโป๊แตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

เราพาคุณผู้ชมไปดูสีสันกันหน่อย
สำหรับประชาชนหลายพื้นที่ที่ออกไปใช้สิทธิ์
ความเป็นประชาธิปไตยของตนเอง

ไปดูหน่อยว่าเขายังไงกันบ้างนะคุณผู้ชม
ไปดูในภาพแรกก่อนในโลกโซเชียล
นี่แม่เจ้า

สามีก็จะเอาเลือกตั้งก็จะเลือกทำหน้าที่วนไปค่ะ
ปลจุดถ่ายจากด้านหน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะ

ก็ใส่ชุดเจ้าสาวไปซะเต็มยดขนาดนี้

คือก่อนจะเข้าวิธีก็เลือกตั้งก่อนเนอะ

สามีก็จะเลือกตั้งก็จะเลือกนะครับ

คนนี้คือนางสาววริสลาช่างเหล็ก

บอกว่าก็ได้เลิกแต่งงานตรงกับวันนี้พอดีครับ

ซึ่งญาติพี่น้องก็อยู่ไกลก็เดินทางมา

ก็เลยแวะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนก่อน

ตนเองอะไปฟังเสียงเจ้าสาวคนนี้ ตอนเช้าค่ะประมาณเก้าโมง
จากนั้นแต่งหน้าเสร็จก็ลงคูหาเลือกตั้งเลย
ค่ะ แล้วก็กลับมาบ้าน แต่ว่าความตั้งใจตอนแรกกะว่าจะไปใช้สิทธิ์ตอนก่อนปิดหีบค่ะ แต่กลัวว่าแขก
ที่บ้านจะเยอะก็เลยใช้สิทธิ์ตั้งแต่ตอนเช้ากลัวจะไม่ได้ใช้อะค่ะมันเป็นครั้งแรก
ยังไม่หมดนะฮะเรายังอยู่ที่ภาคใต้คุณผู้ชม

อันนี้เป็นบรรยากาศที่การเลือกตั้งในพื้นที่เขตสอง
หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดโรงเรียนบ้านครองช้างตำบลนาเกรดอำเภอโคกโพ
ก็ผู้หญิงคนนี้เจ้าสาวเหมือนกัน
คือเมื่อวานเนี่ยมันเลิกดีไง

ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามเธอชื่อนางสาว

ก็เลยสละช่วงเวลาสำคัญแห่งชีวิตช่วงหนึ่ง
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็รีบนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
กลับไปทันเลิกแต่งงานพอดี
ยอมใจจริงชื่นชมจริงนะคะ
นี่ก็ท่ามกลางบรรยากาศของทหารก็รักษาความปลอดภัยกันเนอะ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวภาคใต้ด้วยนะครับ
เอากลับมาที่ภาคกลางไปดูที่อายุทยาก็มีสีสันเหมือนกัน
อย่างที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ยเลิกดี
ช่วงเช้าเมื่อวานก็มีพิธีมงคลสมรส
ระหว่างนายสุภาชัยอายาพิทักษ์อายุยี่สิบแปดปี
กับนางสาวจริยาสารจิตอายุยี่สิบเจ็ดปี

หลังจากเสร็จพิธีช่วงเช้า
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจุงมือกันไปลงคะแนนเสียงกันก่อน

ในสารเจ้าหลักเมืองเจ้าเจ็ด

เขตเลือกตั้งที่สี่อำเภอเสนา
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาก็ไปทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเต็มแบบนี้แหละครับ
ระหว่างที่ทั้งสองคนแสดงบัตรประชาชนยืนต่อแถวอยู่
โอ้โหทุกคนก็ยินดีด้วยนะ

ใช่คือเห็นแล้วก็เอาไหนก็ไหนไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอก

ขอให้มีชีวิตคู่ที่ยืนยาวลาบลื่นต่อไปอะไรอย่างนี้นะคนก็อวยพรกันไปเนี่ย

แต่งงานเสร็จปุ๊บตอนเย็นก็กลับไปทำพิธีกันต่อเลี้ยงฉลองกันต่อไป ใช่
คืออย่างที่บอกว่าเราห่างหายการเลือกตั้งมานานถึงแปดปีค่ะ
ทุกคนเลยตื่นตัวกันมากไม่ว่าจะมีภารกิจอะไรสำคัญขนาดไหน
ขอเจียดเวลาสักนิดนึงเถอะ ขอมาเลือกตั้งหน่อย ถัดจากเจ้าสาวพาไปดูคู่ชีวิตกันบ้างค่ะ ใช่ครับ อืม
ตายายสองคนจูงมือกันมาเลือกตั้งและตายายเนี่ยแต่ละคนอายุเฉียดร้อยนะคะ
แต่ก็มามาด้วยใจเพราะว่าอยากใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในปีนี้ค่ะ
ที่หน่วยเลือกตั้งที่ แปด ศาลาอเนกประสงค์วัดโพชัยในบ้านนาอานอำเภอเมืองเลยนะคะ
นี่คือคุณตาหนูมูลสิริวัยเก้าสิบแปดปีและคุณยายภูมูลสิริวัยเก้าสิบหกปี
อายุอนามทั้งคู่เนี่ยเกือบครบศัตวรรษอยู่แล้วค่ะ
แต่ทั้งคู่บอกว่าจะไม่ยอมพลาดการเลือกตั้งเด็ดขาด
บอกลูกหลานเลยนะว่าพาตากับยาย

คุณตาหนูเนี่ยหูตายังดีอยู่
แต่คุณยายภูเนี่ยหูเริ่มจะไม่ค่อยได้ยินแล้ว

คุณตาหนูบอกว่าตั้งแต่ได้สิทธิ์เลือกตั้งตอนอายุ ยี่สิบ ปี
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ใช้สิทธิ์ทุกครั้งไม่เคยขาดเลย
คุณตาหนูบอกว่ารักชาติรักแผ่นดินรักการเมืองด้วย

หลักการที่คุณตาหนูใช้เลือกก็บอกว่า
เลือกฟังนโยบายจากการหาเสียงเป็นหลัก
อยากให้รัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำหน่อย

แล้วก็แก้ปัญหาทุจริตโกงชาติบ้านเมืองด้วย
ส่วนที่พิษนุโลกค่ะคุณยายจำลองวงหงษา
คนนี้อายุ เก้าสิบเก้า ปีกับ สิบเอ็ด เดือนอีก ยี่สิบสี่ วัน
เป็นแม่ค้ากล้วยทอดไข่นกกระทามันทอดนะคะ

ละมือจากกระทะกล้วยทอดชั่วคราว
จูงมือหลานสาวน้องแป้งไปหน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบ

คุณยายพูดสั้นนี่คุณยายแข็งแรงมากนะเก้าสิบเก้าปีเดินเหินนี่

คุณยายบอกว่าคนไทยต้องเลือกตั้งทุกคน

ลงคะแนนเสร็จปุ๊บคุณยายกลับไปขายกล้วยทอดต่อตามปกตินะคะ

อีกหนึ่งคุณยายนี่เราเพิ่มอายุขึ้นไปเรื่อยนะคะ

เท่าไหร่หนึ่งร้อยสามปี
โอ้โห แข็งแรงจริงชื่นชมมาก
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
ถึงอายุจะเกินร้อยแต่สุขภาพยังดีอยู่เลย
คุณยายชะเอ็มบอกเลยว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง

อยากให้คนดีได้เข้ามาบริหารบ้านเมืองค่ะ

เขาระบุเอาไว้ว่าพิมพ์ลายนิ้วมือก็ได้หรือเซ็นชื่อก็ได้แล้วแต่กกตจะกำหนด
ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้พิมพ์ลายนิ้วมือกันเพราะว่า
กรกตชุดนั้นเลือกวิธีการพิมพ์ลายนิ้วมือ
ครั้งนี้กรกตชุดนี้เลือกการเซ็นชื่อแต่ถ้าใครบอกว่าก็อยากพิมพ์ลายนิ้วมือ
แจ้งได้เขาก็จะให้พิมพ์หรือใครไม่สะดวกเซ็น
เขาก็จะให้พิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้ ไปดูกันต่อค่ะ
สามพี่น้องตระกูลกองก่ำดู มีคุณยายกิมวัยเก้าสิบปี
คุณยายสวาสตร์วัย แปดสิบเก้า ปี และคุณยายจรูนวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
สามพี่น้องไม่พลาดมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่สี่
วัดปากแพรกอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
หนุ่มสาวที่ไหนนอนหลับทับสิทธิ์อายเขาเลยนะ
นี่ค่ะ โคบานก็มา นายสุรพงษ์พลฉิมนะคะสวมวิญญาณโคบาน
ขี่ม้าบักจ้อนม้าพันธ์ไทยชื่อว่าเจ้าแซมค่ะ

เขาบอกอยากเชิญชวนชาวบ้านให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันสำคัญ
และตัวเขาเองก็ผูกพันกับเจ้าแซมมาตั้งแต่ตอนเป็นกำนัน

รู้สึกว่าอยากจะขี่ม้าคู่ใจเนี่ย
มาใช้สิทธิ์อันสำคัญในชีวิตของเขาด้วย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ยังไงแล้วก็ต้องรอผลอย่างไม่เป็นทางการ
ใช่ค่ะ จากกรกตนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นช่วงบ่ายวันนี้

เรารู้ว่าทุกคนอยากรู้แล้วว่าผลจริงแล้วเป็นอย่างไร
คือเบื้องต้นนะตอนนี้นะคะเพื่อไทยยังนำอยู่
แต่ก็ค่อนข้างสูสีกับพักพลังประชารัฐ

เพื่อไทยอันดับที่หนึ่งได้ไปหนึ่งร้อยสามสิบที่นั่งนะตอนนี้
พลังประชารัฐอันดับที่สองได้ไปหนึ่งร้อยสิบเก้าที่นั่ง
แล้วก็อนาคตใหม่อันดับที่สาม เจ็ดสิบสี่ ที่นั่ง
ตามมาด้วยภูมิใจไทยแล้วก็ทางด้านของประชาธิปัตย
ยังคงเป็นแบบนี้อยู่แต่ว่าไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับหรือไม่อย่างไร
แล้วก็จะมีใครจับมือกับใครในการจัดตั้งรัฐบาล